ส่วนเรื่องของความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจสองนาย
เรียกรับผลประโยชน์เพื่อซื้อขายตำแหน่งเป็นเงิน เจ็ดแสน บาท
ที่สุดแล้ววันนี้ผู้ที่กล่าวหานั่นก็คือร้อยตำรวจเอกชาญชัย
จริงแล้วต้องเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน

แต่ว่าล่าสุดก็ยังคงไม่เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนค่ะ

ร้อยตำรวจเอกชันชายเย็นสุขรองสารวัตรจราจร
สถานีตำรวจนครบานนิมิตรใหม่
ผู้ที่ยอมจ่ายเงินเจ็ดแสนบาท
ให้กับร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์รัชชิโนต
รรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจนครบานบางรักษ์ที่เป็นผู้ต้องหาเรียกรับเงิน
เพื่อเลื่อนตำแหน่งเป็นจำนวนเงินเจ็ดแสนบาท
ปรากฏว่าไม่ได้เดินทางมานะคะแต่

เนื่องจากว่าต้องเดินทางไปพบแพทย์ด้วยอาการเจ็บนิ้ว
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีเจริญศรีสะสาลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนสถานี ตำรวจนครบาลบางซื่อว่า
ร้อยตำรวจเอกชาญชายเข้าให้ปากคำหรือไม่ก็เลยทำให้เชื่อว่า
ร้อยตำรวจเอกชาญชายไม่ได้เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนตามที่มีการออกหมายเรียกไปค่ะ
ซึ่งหากร้อยตำรวจเอกชาญชายนะคะเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนครั้งนี้
ตำรวจเองก็จะมีการสอบถามที่มาที่ไปของเงินจำนวนเจ็ดแสนบาท
นำมามอบให้กับร้อยตำรวจเอกชะนินทัศน์
รวมถึงก็จะสอบถามความสมัครใจในการแจ้งความดำเนินคดีฐานช่อกงด้วยหรือไม่ค่ะ
ซึ่งหากไม่ดำเนินคดีทางพนักงานสอบสวนก็จะให้ร้อยตำรวจเอกชันชาย
มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ขณะที่การสอบปากคำร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์ผู้ต้องหา
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองบอกว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งหากมีข้อสงสัยพนักงานสอบสวนก็จะไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจนครบาลหก
ซึ่งเป็นผู้สังกัดของร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์เองค่ะ